อายุไม่ธรรมดา ร้อยปี ใช่ สีชังจังหวัดชลบุรีนะคะ ที่บอกว่าร้อยปีเพราะว่าได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากนะคะครับ เอาร้อยปีแล้วนะ ที่ไหนยังไงฮะ อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบรรยากาศอากาศทะเล ที่สำคัญคือที่นี่เงียบ ครับ

ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปเอ่อเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ กับคุณวัชรีดวงใสค่ะ ครับ
ทุกเช้าชาวบ้านบนเกาะศรีชังจะมาจับจ่ายซื้อของกันที่ตลาดแห่งนี้
ซึ่งเป็นตลาดสดเทศบาลอำเภอเกาะศรีชัง จังหวัดชลบุรี
บรรยากาศตลาดเช้าที่นี่ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านมากนักค่ะ
เพราะส่วนใหญ่จะเป็นคนบนเกาะ
ไปถ่ายภาพวิถีชีวิตของชาวบ้านบนเกาะนี้
พื้นที่บนเกาะสีชังไม่ได้กว้างมากนะคะ
ชาวบ้านก็เลยนิยมมาขายของกันที่บริเวณนี้
คนที่มีบ้านอยู่แถวนี้ก็จะวางขายของกันที่หน้าบ้านตัวเองค่ะ
ส่วนคนที่บ้านอยู่ไกลหน่อยก็จะมาจับจองพื้นที่ริมถนนเพื่อขายสินค้า
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารทะเลนั่นเองค่ะ
ส่วนลูกค้าก็จะขี่รถมอเตอร์ไซค์มาซื้อสินค้า
ไม่ได้เดินซื้อเหมือนที่ตลาดที่อื่นค่ะ
บรรยากาศตอนเช้าที่นี่จะแตกต่างจากตอนกลางวันมากๆค่ะ
มีลมพัดโชยเบาๆ อากาศเย็นกำลังดี
ส่วนของที่วางขายเป็นของขาวกับข้าว ผักและผลไม้
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าประมงโดยเฉพาะปลาหมึก
ทุกเช้าจะมีชาวประมงนำปลาหมึกที่ตกได้ไปวางขาย
กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท โดยจะออกทะเลเอง
ได้เท่าไหร่ก็นำมาขายเท่านั้น
บางส่วนกำลังผ่าปลาหมึกนำไปตากแห้ง
เพื่อนำไปทำปลาหมึกแดดเดียวค่ะ
อกจากนี้ที่นี่ยังมีปลาเค็มแดดเดียว
ที่ชาวบ้านนำไปแปรรูปเองวางขายด้วย
นางกันที่มาโพแสงบอกว่าปลาที่วางขาย
เป็นปลาสลาดเค็มที่แปรรูปเองทั้งหมด
โดยจะมีพ่อค้าไปส่งปลาสดถึงที่
และนำมาขายชิ้นละ สามสิบ บาท กิโลกรัมละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท
ช่วงเช้าแบบนี้ข้าวเหนียวหมูปิ้งขายดีค่ะ
มีชาวบ้านรอซื้อกันมากจนแม่ค้าปิ้งขายไม่ทัน

รสชาติยังอร่อยอีกด้วย
เดินดูเข้าของไปเรื่อยจะสังเกตได้ว่าตลาดแห่งนี้
มีสินค้าจำพวกผักและผลไม้ไม่มากนัก
ส่วนใหญ่จะเป็นของกินจำพวกขนมหวานและของคาวมากกว่า
คุณผู้ชมคะที่เกาะสีชังไม่สามารถที่จะปลูกผักได้นะคะ
เพราะว่าขาดแคลนน้ำจืดแล้วก็พื้นที่เป็นภูเขา
พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ก็เลยต้องไปรับผักแล้วก็ผลไม้นะคะมาจากฝั่งค่ะ
หรือว่ามีพ่อค้ามาส่งให้ที่ท่าเรือค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าที่นี่จะนั่งเรือเข้าฝั่ง
เพื่อซื้อผักมาจากตลาดสดศรีราชาทุกวัน

ไม่ซื้อค้างคืนไว้เพราะจะทำให้ผักไม่สด
ถึงแม้จะสั่งข้ามทะเลมาแต่ราคาก็ไม่แพง
ต่างกันแค่ สองถึงสาม บาทเท่านั้น
เกาะศรีชังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่นิยม
เพราะนอกจากจะมีสถานที่ที่น่าสนใจและสวยงามแล้ว
บรรยากาศยังสงบเงียบอากาศบริสุทธิ์

สามารถไปกลับได้ภายในวันเดียว
ชาวบ้านที่นี่ก็ยิ้มแย้มอย่างเป็นมิตร
ต้อนรับแขกที่ไปเที่ยวทั้งขาประจำและขาจร
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน